คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
ข่าวนี้นี่ดิฉันเห็นข่าวแล้วก็โอ้โหเป็นการรอดตายปฏิหารจริง
ผู้หญิงคนนึงเธอขับรถแล้วก็หักรถ
หักรถหลบตัวเงินตัวทองจนรถอยู่ในสภาพนี้ค่ะ

แล้วที่สำคัญนะเธอจมอยู่ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเช้า เจ็ดแปด ชั่วโมง

ใช่ค่ะปริงนี่เกาะเต็มตัวไปหมดเลย
ท้ายที่สุดตอนเช้ามีพลเมืองดีมาเห็นมาเคาะกระจก
แล้วช่วยออกมาได้นี่รอดตายปฏิหารมากนะ
ถ้าพลเมืองดีมาเห็นช้าอีกสักแบบครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึง

เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณคือรถมันจมเกือบมิดคันแล้วนะครับ
แล้วก็เธอมีช่องที่จะหายใจอยู่นิดเดียว
เธอบอกว่าช่องไหนมีอากาศนะเธอคลำดูเพราะว่ารถมันพลิกแบบนี้ค่ะ
คลำดูแล้วเธอเอาจมูกให้ไปอยู่ตรงช่องที่มันมีอากาศ

ใช่ค่ะนี่สภาพรถคันนี้เนี่ยแหมรถจมน้ำไปทั้งคันเลยนะคะ
ทะเบียนกไก่จจานเนี่ยแปดเก้าเก้าเจ็ดนครนายกเนี่ยแหละค่ะ
แล้วในรถเนี่ยนะคะคือนางสาวชัชดาพรสำริด
เป็นคนขับรถติดอยู่ที่เบาะคนขับ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้ามกราคม
ที่ผ่านมาที่อำเภอองคารักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ
รอดชีวิตมาได้มีพลเมืองดีมีกู้ภัยไปช่วยเหลือ
แล้วก็เอารถนี้ขึ้นมาจากคลอง
ทีนี้พอเธอรอดตายมาแล้วนะเธอเล่านาทีชีวิตให้ฟังเลย
บอกว่าคืนวันนั้นเนี่ย ยี่สิบห้ามกราคมเนี่ยนะ ตอนประมาณเที่ยงคืนตั้งสติ นะคะทุก ท่าน

พอมาถึงตรงหลังวัดทวีภูลรังสรรค์ถนนมันมืด
มันไม่มีไฟสองทางเลยจู่เนี่ยมีตัวเงินตัวทองตัวใหญ่เลยนะ
วิ่งตัดหน้ารถเธอเธอตกใจจะทำยังไงดี

พอหักหลบค่ะรถพลิกคว่ำแล้วก็ตกลงไปในคลอง
ทีนี้พอตกลงไปในคลองแล้วมันมีน้ำอยู่ใช่ไหม
น้ำมันก็เริ่มท่วมรถมารถก็ค่อยจมค่อยจม
เหลือช่องอากาศอยู่นิดเดียวค่ะ
เธอเห็นว่ามีช่องอากาศมือคลำ
ตรงนี้เบาะตรงนี้คอนโซลตรงนี้มีช่องอากาศ
เธอเอาจมูกโผล่มาหายใจ

ฉันยังตายไม่ได้ฉันยังตายไม่ได้
คิดดูสิเธอต้องดิ้นรนเอาชีวิตขนาดไหนฮะ
ใช่ตั้งแต่เที่ยงคืนจนมาถึงเจ็ดโมงแปดโมงตอนเช้า
แล้วรอบตัวเธอเนี่ยนะมีปลิงเกาะเต็มไปหมดเลย

เดี๋ยวฟังวินาทีที่เธอประสบเหตุหน่อยนะคะ
คือในรถน้ำมันท่วมมิดหัว
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงคือ
ก็มืดก็รู้ว่ามืด
ก็คำใช้มือคำคำว่าอันนี้มันคือเบาะอันนี้คือประตู
ก็คำแล้วก็คำว่ามันหงายท้องแล้วเนอะ
มันก็จับได้ว่าตรงนี้มันไม่มีน้ำ
ก็เอาหน้าเสือออกไปแต่ตัวน่ะขัดอยู่กับเบาะ
นี่ไงคุณผู้ชมค่ะเธอก็อธิบาย

ปลิงที่มันดูดเลือดเธอเนี่ยเต็มไปหมดเลย
บอกว่าหนาวก็หนาวอยู่แบบนั้นแปดชั่วโมง
แล้วในใจเธอก็คิดว่ายังตายไม่ได้ยังตายไม่ได้
ไหนจะพ่อแม่ไหนจะลูกเธอก็อดทนพยายามนั่งนิ่งเนี่ยนะคะ
แล้วจนตอนเช้าเนี่ยมีคนส่งน้ำแข็งขับรถผ่านมา

ทำไมหมามาเห่าอะไรสักอย่างอยู่ริมถนน
พอจอดรถลงมาดูอ้าวมีรถตกคลองลองไปเคาะกระจกดูก่อน
ว่ามีใครอยู่ในรถไหมแล้วก็มีจริง
เพราะว่าเธอเนี่ยเคาะกระจกกลับมาก็เลยพยายามช่วยค่ะ

ถ้าเกิดพี่คนส่งน้ำแข็งเห็นช้ากว่านี้อีกสักชั่วโมงนึงเนี่ยนะ
เธออาจจะไม่รอดก็ได้แล้วนักข่าวก็ต้องถาม
นี่คุณชัชดาพรห้อยอะไรอยู่ที่คอหรือเปล่า

ซึ่งนี่ค่ะเธอเอาให้ดูว่า
เธอเนี่ยห้อยหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐม
ก็นี่แหละค่ะเป็นรูปเต่าเนี่ยนะคะ
แล้วเธอก็บอกว่าน่าจะเป็นบารมีของหลวงปู่หลิว
ช่วยดนใจให้พลเมืองดีมาช่วย
เธอก็บอกว่าเดี๋ยวพออาการเธอดีขึ้นแล้วนะ
จะไปเจอพี่พลเมืองดีทั้งสองคนด้วยตัวเอง
แล้วก็จะไปขอบคุณที่ทำให้เธอรอดตายมาได้อย่างปฏิหารนะคะ